คนนี้เก่งทัชยะเขาบอกว่าปีนี้ท้าเวสุวรรณมาแรงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

คือหนุ่มเก่งทัชยะเนี่ยเขาก่อนหน้านี้เขาไหว้พระพิคเนธเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ

พอท้าเวสุวรรณมานะคะโอ้โหก็ไหว้ด้วยเลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งล่าสุดนะคะก็เพิ่งไปสร้างความฮือหาด้วยการมูแบบวัฒนธรรมร่วมสมัยค่ะ
นำนาตสินสร้างสรรค์นะคะชื่อฉุยฉายกากนาคศูนย์เนี่ยค่ะ
รำถวายเจ้าพ่อสารหลักเมืองจังหวัดพิจิตร

ไหว้เสร็จปุ๊บงานโทรมาเลยค่ะ
หยิบจับทำอะไรขนาดที่ให้คุณแม่ทำรายการยูทูป

คนดูทั้งบ้านทั้งเมืองจริง

งงมากนะคะคือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ

ห้อยพระอะไรมาไปดูเลยค่ะ
องค์นี้ประมาณ แปดร้อย ปีของอาจารย์เชียงนะครับ

คนถามองค์เนี้ยเยอะมาก
ก็เออเหมือนกับองค์พ่อกำลังจะมา

ก็ก็ช่วงนี้ก็อยากให้บูชาพระพิฆเน
หรือว่าแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ

คลาสสิกเสมอมาก็คือพญานาคราช
ซึ่งสำหรับเกดก็จะบูชาพญานาคราชสีขาว

เห็นไหมล่ะเสียงเพลงยังสู้เสียงเก่งทัชยะ

อีกหนึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์หนุ่มเก่งมากค่ะ
อยู่ดีวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
มีคนส่งดอกกุหลาบสีฟ้ามาให้ถึงบ้าน
นางเอาลงเลยค่ะเพราะว่าเปิดป้ายดูนะคะ
เขาเขียนบอกว่าขอให้คุณเก่งมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ

ถามตรงเลยว่าเก่งใครส่งมาให้
นางก็บอกว่ารู้ตัวอยู่ว่าเป็นใคร
แต่ไม่บอกนะว่าใครคือเป็นคนส่งมา

บอกว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์ย้อนหลังนะครับ

เขาเรียกว่าไปไปโฟกัสอะครับ
มันมีคนพยายามจะเป็นเจ้าของเยอะมาก

เจ้านี่จะทำเนียนหรือเปล่าคนนี้จะทำเนียนหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะ ก็เป็นปีที่ดีของคุณเก่งในหลาย ๆ เรื่องนะคะ อยากปัง
ก็ต้องขอพรแต่ถ้าอยากมีสุขภาพที่ดีอย่านิ่งนอนใจเด็ดขาดใช่ไหมคะ